เพราะเขามาแชร์กันเยอะแล้ววงกลมสีแดงเนี่ย

เป็นหนังสือคำสั่งตำรวจภูทรจังหวัดสุรินท
แพร่หลายอยู่ในสังคมออนไลน์ฉบับนี้นะครับ

เปรมกมลสารวัตรใหญ่สพดอนแรด
มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์การตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์
โดยขาดจากตำแหน่งและหน้าที่ทางต้นสังกัดเดิม

มีกำหนด สามสิบ ปี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไป

งงกับสิ่งที่เราวงกลมไว้เมื่อกี้คือ สามสิบ ปีนะครับ

ตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์ที่ สี่สามหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบ
เรื่องให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการ
ด้วยวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง

ธาตุศรีนครตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรี
ซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ

แต่พันธ์ตำรวจโทประสิทธิ์เปรมกมล

ตำรวจภูทรภาค๓ทราบในทันที
ทำให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ

พลตำรวจตรีก่อเกียรติวงสุเมษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์

ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกยกถูกย้าย สามสิบ ปีเนี่ยนะ
ทราบว่าบอกว่าได้มีคำสั่งมาจริง
ซึ่งก็น้อมรับคำสั่งของผู้บังคับบัญชาท่านไว้
ซึ่งตอนแรกเห็นก็งงเหมือนกันนะ
พอรับราชการมาก็เหลืออายุราชการ

หาก สามสิบ ปีที่ต้องย้ายไป
ก็ไม่ต้องเกษียณกันแน่ละชีวิตผม

ก็คือจะต้องอายุตอนนี้ต้องอายุสามสิบปี
และบวกอีกสามสิบปีก็เกษียณอายุราชการพอดี

ผมถูกย้ายไปทำงานอีกสามสิบปี
กว่าจะเกษียณผมก็อายุเกือบแปดสิบปีแล้วคุณนะฮะ

ผมก็ได้มีการรายงานไปตามลำดับชั้นแล้ว
ซึ่งคดีดังกล่าวเป็นคดีที่น่าสนใจ
แต่ไม่ได้รายงานให้ผู้บัญชาการภาคสามทราบในทันที

จึงยอมรับแล้วก็น้อมรับคำสั่ง

ตามที่ผู้บังคับบัญชาได้สั่งการมาทุกประการครับ

แต่หนังสือที่ออกมาครั้งแรกก็น่าจะเป็นการผิดพลาด
แต่ตอนนี้ได้คำสั่งแก้ไขใหม่แล้ว

จาก สามสิบ ปีเป็น สามสิบ วันให้ถูกต้องแล้วครับ

พร้อมนำเรียนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุรินท
แล้วก็ได้ส่งไปยังตำรวจภูทรภาคสามทราบ

เท่ากับว่าผมถูกย้ายจากที่สพดอนแร็ด
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์

แล้วเดี๋ยวผมก็กลับมาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน